ขวากรักคือลูกช้างไอ้ที่ขาไปติดบ่วงในบ้านนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่สวนนงนุษย์เขามีการพยายามที่จะเยียวยาอีกขาหนึ่ง
ขาขวาโดนบ่วงขาซ้ายโดนปืน
พยายามจะเอาสะเก็ดลูกกระสุนปืนเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดฮะ

รอบนี้ต้องช่วยเหลือฮะช่วยเหลือทั้งสองข้างเลย
ขาขวาโดนบ่วงในพานขาซ้ายโดนปืนฮะ
กระสุนปืนเข้าใจว่าเป็นลูกซองอย่างที่อธิบายไว้เมื่อวานนี้
นายสัตวแพทย์พระเด็จสิริดำรงสัตวแพทย์ประจำสวนนงนุชที่พัทยา
แล้วก็ทีมงานช่วยเหลือรักษาน้องขวากรัก
ขวากรักเนี่ยทำไงอ้าวให้ยาสลบเหรอเขาเรียกว่ายาซึม
ยาซึมคือมันยังมีสตกสติอยู่เล็กน้อยแต่ไม่มีแรงที่จะต่อต้านครับ
ดังนั้นให้ยาซึมในการทำความสะอาดแผล
ขาขวาก่อนนะขาขวาที่ถูกถูกไอ้บ่วงเนี่ยไอ้บ่วงบ่วงรัดไป
มัน จะขาดอยู่ แล้วอะจนกระทั่งจะมี การขาดส่วนที่เห็นอยู่นี่คือขาซ้าย
ทำอะไรอะ หยิบชิ้นเนื้อขึ้นมาดู
แล้วก็พยายามจะเอารูกระสุนที่แห่เข้าไปเนี่ยดึงหัวกระสุนดึงเศษกระสุนเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุด
ปรากฏว่าบางส่วนมันเข้าไปลึกเอาออกมาไม่ได้
ถ้าหากจะรักษาแบบลึกกว่านี้ต้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลสัตว์เท่านั้น
แต่สวนนงนุษย์อุปกรณ์อาจจะมีไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ ยังดีโอ้นี่ไงนี่ไง
ถ้ามันยุงฝังอยู่เข้าไปเนี่ย อานุภาพของกระสุนเวลามันเข้าไปเนื้อคนมันจะหมุนก่อนนะ
แล้วก็จะเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดเอาออกมาเบื้องต้นโดนไปสิบกว่านัด
เอาออกมาได้ประมาณสักสี่ห้า สี่ห้าจุดฮะ
ถือว่าเคราะห์ดีแล้วเดี๋ยวจะมีการเยียวยารักษาไปเรื่อยต่อ
ขยับไปดูไอ้ขวาขาขวาที่โดนบ่วงรัด
โดนบ่วงรัดตอนนี้เนี่ยทางสัตวแพทย์ยิงเลเซอร์
คืออะไรอะยิงเลเซอร์เพื่อให้เนื้อเนี่ย
มันสร้างเป็นการกระตุ้นสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา
อันนี้มันเน่าแล้วฮะไอ้ที่มันเละมันห้อยมันเน่าแล้ว
เอาบอกแล้วนะไอ้ที่เหลือข้างล่างเนี่ยมันเน่าแล้ว
ยิงเลเซอร์เพื่อกระตุ้นเนื้อใหม่ออกมาแล้วให้ไอ้ข้างล่างเนี่ย
มันหลุดออกไปเอง แต่ถ้าหากในระยะเวลา ค่ะ
อันใกล้นี้มันยังไม่หลุดอีกทางทีมสัตวแพทย์

ผ่าตัดเพื่อให้เนื้อตายมันหลุดออกไป

ขวากรักก็จะกลายเป็นช้างที่อาจจะไม่สมบูรณ์

แล้วดูความน่ารักของเขาน่ารักและน่าสงสารมาก
นี่คือคือความเมตตาของสวนนงนุษย์ในการดูแลน้องขวากรักนะครับ
เราก็จะให้กำลังใจเจ้าขวากรักเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ